ทีนี้พี่เบิร์ตก๊อฟคุณผู้ชม

หรือว่าสถานที่แห่งนี้สักครั้งหนึ่งในชีวิต

ผมอยากไปทัวร์กินที่ญี่ปุ่น โอ้โหญี่ปุ่นของอร่อยนะคะ
ผู้ชายคนนี้เป็นชาวเมืองสองแควร์พิศนุโลกค่ะ

อยากจะมาที่สนามหลวงกรุงเทพมหานคร
ล่าสุดเขาตัดสินใจทำในสิ่งที่เขาต้องการแล้วนะคะ
นี่ค่ะจูงหมาสองตัว
ในตะกร้าสีเขียวนั่นคือลูกหมาอีกเก้าตัวค่ะ
ผู้ชายคนนี้ชื่อว่าคุณเดชาดีอิน

เขากำลังเดินอยู่ริมถนนสายเอเชีย

แล้วก็อยู่บริเวณพื้นที่ตำบลน้ำตาลอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีนะคะ
ว่ามือซ้ายเขามีอะไรมีหมาสองตัว
หมาสองตัวเนี่ยเป็นหมาคู่ใจนะคะส่วนในตะกร้าสีเขียวเนี่ยมีลูกหมาเพิ่งคลอดอีกเก้าตัวค่ะ
เราถามคุณเดชาว่า ทำไมอะทำไมต้องจูงหมาเดินมาสู่กรุงเทพมหานครแบบนี้นะคะ
คุณเดชาตอบ ก่อนเลยบอกว่า ตัวเองเนี่ย ไม่ได้มีอาชีพอะไรเป็นหลักแหล่งแต่ว่าฝันว่าครั้งหนึ่งอยากไปเที่ยวสนามหลวงกรุงเทพมหานคร เออเดินมาจากไหนอะเนี่ย
ตัดสินใจในเมื่อฝันแล้วก็ต้องทำฝันนั้นให้เป็นจริงนะคะ ตัดสินใจเดินเท้าออกมาจากบ้านที่พิษณุโลกตั้งแต่ ยี่สิบ พฤษภาคม
พร้อมกับสุนัขคู่ใจอีกสองตัว ลูกสุนัขอีกเก้าตัว เดินเท้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆค่ำไหนนอนนั่น ทั้งปั๊มน้ำมันทั้งศาลาที่พักริมทาง
แล้วจะบอกว่าอุ้ยนี่ไงลูกหมาเก้าตัวก๊อฟเอาสักตัวแม่ชอบหมาใช่ไหม

เขาบอกว่าตลอดสองข้างทางนะก็มีผู้ใจบุญนะคะให้อาหารบ้างน้ำดื่มบ้างมาตลอดทางเลยนะคะ
เราถามต่อมาคนเดียวจะสะดวกกว่าไหมกับการจูงหมามา
เขาบอกว่าที่เอาลูกสุนัขมาด้วยเพราะว่าถ้าเกิดว่าทิ้งไว้ที่พิษณุโลกเนี่ยก็ไม่มีใครดูแลนะคะ
ถามต่อทำไมต้องเดินเท้าเปล่าไม่ขึ้นรถอะมากับหมาแบบนี้ใครจะให้ขึ้นรถแล้วนะคะ
คุณเดชาบอกแบบนี้ไม่มีผู้โดยสารไม่มีรถโดยสารคันไหนอนุญาตให้นำหมาขึ้นรถมาด้วยนะคะ
กระทั่งวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมเดินทางมาถึงจังหวัดสิงห์บุรี
เอาล่ะเกิดอาการท้อใจถอดใจเพราะว่ารถบนถนนเนี่ยมันมากเหลือเกินเกรงว่าจะเกิดอุบัติเหตุนะคะ
ตัดสินใจหันหน้าเดินทางกลับพิษณุโลกหันหลังกลับแล้วนะคะหลังจากที่เดินทางมา
กรุงเทพเขาบอกว่าตัดสินใจหันหลังกลับค่ะกลับบ้านเกิดเมืองนอนที่พิศนุโลกดีกว่านะคะ
ผู้สื่อข่าวของเราก็ให้การช่วยเหลือค่ะ
พาขึ้นรถกระบะเพื่อนำไปส่งกลับบ้านเกิดที่พิศนุโลก
แต่ว่าคุณเดชาเอ้ากลับตอบปฏิเสธ
ผมมาด้วยตัวผมเองผมเดินเท้ามาเอง
ผมก็กลับด้วยเท้าของผมเองนี่แหละค่ะ
ไม่ยอมขึ้นรถกระบะของนักข่าวของเรานะคะ